คุณผู้ชมคะดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้นี่มีโจรมาเอามีดจี้ร้านสะดวกซื้อนะ
แล้วโจรก็หนีแล้ววิธีการของเขาเนี่ยเขาเอาจีวอนมาใส่
ทำให้เหมือนว่าตัวเองเป็นพระ แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมคะ
พอปลอมเป็นพระหนีกบดานแล้วนี่ก็โดนอยู่ดีค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่เก้ากุมภาที่ผ่านมา
และตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนสพเสริงสางไปคุมตัวได้
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายพิเชษนามโทอายุ สามสิบหก ปี เป็นชาวชัยภูมิ
ก็เป็นผู้ต้องหาค่ะคดีใช้อาวุธมีดจี้ชิงทรัพย์พนักงานร้านสะดวกซื้อ
ที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา ทีนี้ก็เอาตัวมามาสอบสวนเนี่ยนะคะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาโดนจับได้ในพื้นที่จังหวัดลบบุรีที่อำเภอลำสนทินั่นเองค่ะ
แล้วตอนที่ไปจับกลุ่มเนี่ยแหมเอาจีวอนมาห่มอำพรางไง
พรางตัวว่านี่คือพระเจ้าหน้าที่จะได้ไม่สนใจ
ต้องการจะหนีความผิดเล่าย้อนเหตุการณ์หน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางดึกของเมื่อวันที่เก้ากุมภา
ตำรวจสพเสริงสางเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเนี่ยนะ
หมวกโม่งมาเลยปิดบังใบหน้ามีมีดด้วย
เอามีดนี่แหละมาจี้พนักงานในร้านสะดวกซื้อ
ที่อยู่กลางหมู่บ้านโนนสมบูรณ์
แล้วพยายามจะเปิดตัวเครื่องเก็บเงินนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเปิดไม่ได้ทีนี้ก็ลื้อค้นเอาของมีค่าที่วางอยู่ตรงเคาน์เตอร์เนี่ย
ได้อะไรไปมือถือของพนักงานเครื่องหนึ่ง
แล้วก็หนีไปอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ยนะคะ
ทีนี้ ระบุรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายได้
เห็นเครื่องแต่งกายแบบนี้เห็นกระเป๋าสีแดงเสื้อสีดำแบบนี้
แล้วก็ยานพานะที่ใช้ในการหลบหนี
ตำรวจก็เลยสืบจากรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะ
แล้วรู้ตัวเจ้าของรถ ทีนี้ก็เลยไปไปสอบปากคำจนทราบจนทราบตัวคนร้าย
สอบปากคำจากพนักงานของร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะคะ
ทราบตัวคนร้ายก็ขอสารออกหมายจับ
ทีนี้พอจับกลุ่มตัวได้เนี่ยไปจับได้ที่ข้างถนน
ตอนนั้นเนี่ยก็ปลอมตัวเป็นพระเลยเหมือนกับเดินทุดงอยู่
ที่พื้นที่ลำสนทิที่ลบบุรีนี่แหละ
พอจับมาได้แล้วเขาก็รับสารภาพนะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยมีอาวุธ
ใช้ยานพานะเพื่อกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไป
เพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่มทีนี้ก็นำตัวไปทำแผน
ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ